เมื่อวานนี้ท่านใดต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนบ้าง

ที่กรุงเทพฝนตกตกหนักมาก

ก็แถวบ้านเลยค่ะกลับบ้านไปช่วงบ่ายจริงอะ
ตกตั้งแต่ช่วงช่วงเที่ยงแล้วแหละแถววิภาวดีอะ ครับ
เมื่อวานนักข่าวธรรมเนียบพี่เห็นก็โพสต์กัน

คุณผู้ชมที่อยู่กะบินบุรีปลาจีนบุรีนะครับ

เพราะว่าจะพาไปดูสถานการณ์ที่นั่น

นี่คือสภาพพายุฝนแล้วก็หอบเอาลูกเห็บนะลูกเห็บนะ
กระหน่ำในหลายพื้นที่ของกะบินบุรีปลาจีนบุรีเลยครับคุณผู้ชมฮะ
ทำให้รถเนี่ยติดอยู่บนถนนการจราจรเป็นอัมพาตครับ
บ้านเรือแล้วก็ต้นไม้รวมทั้งพืชผลทางการเกษตร
สาธารณูปโภคเนี่ยได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก
นางสุจิตราเปรมศรีนะครับโอ้โหบ้าน

นี่แหละฮะเธอเป็นชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ
หลังคาปลิวหายไปครับจานดาวเทียมก็หายไปด้วย
เพราะมันติดอยู่บนหลังคาส่วนที่ตำบลย่านรีนะครับ
บ้านห้าหลังครับหลังคาหายไปทั้งแถบ
ส่วนที่วัดนะครับนาไผ่รถเนี่ย
เขาบอกต้นไม้เนี่ยนะฮะล้มทับสาราและกุฏิพระนะครับ
ทำให้พระประธานนี้ถึงกับเสียนหักไปเลยนะฮะ ครับ
ไปต่อที่จันทบุรีนะฮะทำชาวสวนทุกข์หนักน้ำตาตกเลยเพราะอะไร
นะฮะพายุมันทำให้ต้นทุเรียนโค้นนะคุณผู้ชมนี่เห็นไหม
ลูกมันกำลังติดเลยอะนะฮะอันนี้ในพื้นที่บ้านหนองสนมนะฮะ
ตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่ครับนะต้นทุเรียนหักโค้นล้มไปเยอะแยะมากมายครับ
ครับนายทีมประพันธ์ช้างศรีหนึ่งในเจ้าของสวนเขาบอกว่าโอ้โห
ต้นทุเรียนขนาดใหญ่ของเขาสิบกว่าต้นนะมูลค่าความเสียหายตอนนี้คุณผู้ชม
ประมาณสักหนึ่งล้านบาทนะฮะก่อนหน้านี้ฝนตกลงมา
ทุเรียนมันออกใบอ่อนมาแล้วลูกติดออกมาแล้วนะฮะ
แต่ก็เกิดการหลุดร่วงไปเอง
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยพายุมันทำให้ความเสียหายมันเกิดขึ้นเยอะเหลือเกิน
ก็ซ้ำเติมความทุกข์ของชาวบ้านไปอีกนะ
เมื่อวานเราเพิ่งพูดถึงคนที่เขารับจ้างโน้มกิ่งทุเรียน
โยงกิ่งทุเรียนป้องกันเรื่องของฝนเรื่องของลมในช่วงนี้
แต่นี่คือทั้งต้นเลยครับโอ้โหอืม
เอาจริงนะคุณผู้ชมก็รายงานเรื่องสภาพอากาศมา

มีคุณผู้ชมบอกว่าที่วังสาลาที่กาญจนบุรีอากาศร้อนมาก
บางขุนเทียนฝนไม่ตกอากาศร้อนมาก
แต่นี่คุณผู้ชมจะให้ดูที่สระบุรีหน่อยค่ะ
ดูสภาพที่สระบุรีเนี่ยนะคะ
ดูสิโอ้โหเป็นจังหวะที่พายุฤดูร้อนเนี่ยพัด
แล้วเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นข้างหน้ารถไปต่อไม่ได้เลยนะคะ
เพราะว่าป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ที่ติดตั้งอยู่หน้าธนาคารออมสินสาขาหินกอง

มันพังลงมาเนี่ยมีรถเสียหายด้วย
คือมากองกับพื้นผิวการจราจรแบบนี้เลยค่ะ

เวลามันล้มลงมามันก็ดึงเห็นไหมเสาไฟเนี่ย

ใช่ค่ะแล้วล้มเป็นโดมิโน่นะคุณผู้ชม
ต้นหนึ่งล้มแล้วสองล้มสามล้ม

รถ รถยังใหม่อยู่เลยอะ แล้ว
นี่ดูสิซึ่งนอกจากนั้นนะ
เสาไฟฟ้าที่มันเชื่อมเข้าสู่ร้านค้าบ้านเรือนประชาชน
ก็ล้มไปอีกเจ็ดต้นโอ้โหแรงสูงสิบเอ็ดต้น
เสาไฟฟ้าที่ไม่ใช่แรงศูนย์อีกเจ็ดต้น
ที่มันล้มขวางถนนแล้วรถที่เสียหายนะคุณ

มีผู้หญิงสองคนได้รับบาดเจ็บ
ก็โดนสายไฟมันพาดทับเสียหาย

ดาบตำรวจนี่นะคะรอดตายหวุดหวิดเลย
เพราะว่าเสามันทิ่มลงแบบเฉียดที่นั่งคนขับ
มีหญิงสูงวัยสองคนได้รับบาดเจ็บ

ใช่ค่ะช่วงที่เกิดเหตุนะนะ
มีรถอีกหลายคันเลยที่มันผ่านจังหวะที่แบบ
เสาไฟล้มป้ายล้มอย่างนี้คุณผู้ชม

เหมือนอยู่ในเกมหนีตายอะพี่เบิร์ต
เออก็เนี่ยหลายคันที่ได้รับความเสียหายเล็กน้อย
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะบ้านเรือนร้านค้าก็เสียหายด้วยเหมือนกัน
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็รุดมาเคลียร์พื้นที่ต้องย้ายเสาไฟเนี่ย
ออกจากพื้นที่การจราจรแล้วก็แจ้งให้คนที่ได้รับผลกระทบ

เอาหลักฐานไปแสดงขอรับการช่วยเหลือ
เดี๋ยววันนี้เขาจะไปตรวจสอบเรื่องบ้านเรือนร้านค้า
เพราะว่าจะต้องชดเชยเรื่องค่าเสียหายต่อไป

เวลาที่มีลมพายุแบบนี้มาหลีกเลี่ยง

ไม่รู้ว่าเช้านี้มีไฟใช้หรือยังนะ
คนหินกองส่งข้อความมาบอกหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะได้เร่งให้ความช่วยเหลือครับ